เรื่องนี้ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไป
บอกว่ามีการดักกระชากระเป๋าของผู้หญิงคนนึง
คือผู้หญิงกำลังจะเอาเงินของบริษัทไปเข้าธนาคาร
แล้วทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ยเงินประมาณแสนเกือบสองแสนนะนะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะพอจับตัวได้แล้ว
กลายเป็นเรื่องนี้โอละพ่อคุณผู้ชม
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเขาเป็นพี่น้องกัน
แล้วมาเซ็ตฉากว่าเหมือนกับมีมิจฉาชีพ

แล้วไม่มีตังค์ของบริษัทที่จะเอาเข้าบัญชีธนาคาร

คนหนึ่งรับบทเป็นคนที่จะเอาเงินไปเข้าธนาคาร

อีกคนก็รับบทเป็นคนปล้นนี่เหรอฮะ

คนร้ายก่อเหตุกระชากระเป๋าของนางสาวพัชราพรถนอมสัตว์
ที่เป็นหัวหน้าพนักงานขนส่งสินค้าของเคอรี่
ขณะที่กำลังเอาเงินของบริษัท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
จะไปฝากธนาคารกรุงเทพที่สาขาบ้านบึง

มีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มากระชากระเป๋าหนีไปด้วยความเร็ว
ในกระเป๋าเนี่ยนะยังมีเงินสดอีกหมื่นนึง
มีแหวนทองหนึ่งสลึงอีกห้าพันเจ็ดร้อยบาท
อันนี้เงินหมื่นนึงกับแหวนทองหนึ่งสลึง
เป็นเงินส่วนตัวของนางสาวพัชราพรผู้เสียหาย
เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้ล่าสุดทางพันธุ์ตำรวจเอกทวีกุฎแถลง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านบึงเปิดเผยนะ
บอกว่าพอได้รับแจ้งตำรวจก็ลงพื้นที่ไปดูกล้องวงจรปิด
ทะเบียนหนึ่งกไก่ยยักษ์สองสี่สี่ชนบุรีในการก่อเหตุ
แล้วคนร้ายเนี่ยคือนายประดิษฐ์ไขรัศมีเป็นชาวอำเภอบ้านบึง
พอเอาตัวมาสอบสวนตอนแรกเนี่ยตำรวจก็ยังไม่ได้อะไร
เห็นว่าคนละนามสกุลไงแต่พอตรวจสอบไปตรวจสอบมา
อ้าวนายประดิษฐ์เนี่ยเป็นพี่ชายของนางสาวพัชรพรผู้เสียหายที่แจ้งความไว้นี่
เป็นพี่น้องต่างพ่อกัน สองคนเนี่ยเออ
แล้วเขาก็รับสารภาพบอกว่าได้เอาเงินเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ของบริษัทที่ได้มาตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบสี่
เอาไปใช้จ่ายเอาไปใช้หนี้จนหมดเลย

ต้องเอาเงินแสนเจ็ดเนี่ยนะฝากเข้าบัญชีบริษัท
ทำไงดีล่ะไม่มีเงินไปฝากเขาเนี่ยอย่างนี้
หมดแล้วเอาวางแผนกันพี่น้อง
ทำทีว่าเอาเงินมาฝากธนาคาร

จะได้หนีความผิดที่เอาเงินของบริษัทไปใช้หนี้หมดแล้ว
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อหาทั้งสองพี่น้องเลยนะ
คือทางตัวนางสาวพัชรพรและนายประดิษฐ์
โดนร่วมกันยักยอกทรัพย์ยักยอกเงินของบริษัท
ส่วนตัวนางสาวพัชรพรต้องโดนแจ้งเพิ่มอีกข้อหานึงค่ะ
คือแจ้งความเท็จแล้วก็นำตัวพี่น้องคู่นี้
ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายโอละพ่อด้วยประการชนีนะคะ ครับ